ทีนี้มาแสดงความดีใจกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ในงวดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีท่านหนึ่งเป็นสับปะเหลอนะอายุสามสิบเจ็ดปีเท่านั้น
เป็นสับปะเรออยู่ที่วัดสายไหมตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนี่ฮะ
นายชุมพลตะคุณนะหรือว่าสับปะเหลอเปิ้ลนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปพบขณะที่อยู่แถวเมนเผาศพในวัดฮะ
ก็มีเพื่อนมาแสดงความยินดีกับนายชุมพล
หลังจากทราบข่าวว่าสับปะเหลอเปิ้ลนั้น
สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันนี้
ใบมูลค่าสิบสองล้าน
หมายเลขสามสี่ห้าหกห้าศูนย์นะฮะสิบสองล้านบาทนะครับ
นายชุมพลได้นำสลากไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้ที่สพคูคศเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
อกจากนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลที่ให้โชค
ซึ่งเป็นกุมารทองรูปเทพนะฮะหรือว่าไอ้มะขามสิทธิ์วัดสายใหม่รุ่นสอง
เจ้าตัวเชื่อว่านี่แหละได้โชคลาภมาจากลูกกุมารทอง
ที่มาเข้าฝันบอกเลขนี่กุมารทองลูกเทพไอ้มะขามสิทธิ์วัดสายใหม่รุ่นสอง
ชุมพลบอกว่าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สับปะเหลอ
ที่วัดสายไหมมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
แล้วก็อยู่กับหลวงพ่อออสเจ้าวาดวัดสายใหม่มาตั้งแต่เด็ก
ก่อนหน้านี้วัดมีงานปลุกเสกกุมารทองลูกเทพ
หรือว่าไอ้มะขามสิทธิ์วัดสายใหม่รุ่นสอง
ซึ่งหลวงพ่อออสได้ให้มาทั้งหมดสามองค์
และมักจะพูดขอลูกกุมารว่าขอให้มีโชคลาภ
เมื่อคืนก่อนที่จะหวยออกเนี่ยนะคุณเข็มมาสอน ค่ะ
สับปะเหลอเปิ้ลฝันว่ากุมารเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่า
ไม่ออกหรอกเลขแปดห้าศูนย์แต่จะออกหกห้าศูนย์หรือเก้าห้า
ก็เลยโทรไปบอกแม่ค้าขายสลากเจ้าประจำที่เคยซื้อกันอยู่
อยู่แถวย่านดินแดงบอกให้หาเลขไว้ให้หน่อย
แม่ค้าก็เก็บไว้ให้ยี่สิบใบ อะไรที่เป็นหกห้าศูนย์อะ
เอาหมดเก็บไว้ให้ยี่สิบใบ
พอหวยออกมาตรวจดูอ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ
ดีใจมากรีบวิ่งไปหาหลวงพ่อออสที่กุฏิเลย
บอกว่าลูกรวยแล้ว

เราชอบเล่นหวยอยู่แล้ว คนชอบเสี่ยงโชคครับ บางทีเอาฝาโลงบ้าง
อะไรบ้างไปแทงบ้างวันนี้ ลูกบอกเลย ว่าหวยไม่ออกแปดห้าศูนย์แล้วครับ ออกเก้าหรือหกห้าศูนย์ให้ไปหาห้าศูนย์ไว้ ซื้อทั้งหมดกี่ใบเมื่อกี้นับ แล้วก็เลย เราก็
สั่งห้าศูนย์มา มีเงินแล้วเนี่ยแล้วเรายังจะทำงานอยู่ไหม ทำครับทำปกติทำตัวเหมือนทุกอย่างสบาย
สบายเพราะเงินทองของมีค่าเป็นของนอกกาย
ตายไปเอาอะไรไปไม่ได้นอกจากคุณงามความดี
นี่โอ้โห พี่เปิ้ลหนวดสวยจริงนะ นี่ไง
เป็นพี่ซะแล้ว นับญาติกับพี่เขาเลย

ทีนี้ค่ะขอแสดงความยินดีย้อนหลังค่ะ
นายสุนทยาคำจันทร์อายุสามสิบสองปี
พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครพนม
เขามาทั้งภรรยาทั้งญาติทั้งเพื่อนนะคะ
เอาเครื่องเส้นไหว้มาถวายสักการะบูชา
พญาศรีสัตนคราชริมฝั่งแม่น้ำโขง
เพราะว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ

เขาบอกว่าเขาเคยมากราบขอพร
แล้วเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
แล้วตอนนั้นบนเอาไว้ว่าจะมาแก้บน
ถ้าถูกรางวัลก็เลยถือเอาเลิกหนึ่งมีนาคมมาทำพิธีแก้บน

ว่าจ้างวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพร
ค่าจ้าง สองแสนแปดหมื่น บาทเลยนะ

รำแก้บนถวายปู่พญานาคตามความเชื่อ
แล้วก็ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวที่เขาไปทำบุญได้ดูกันฟรี

เป็นชาวนาที่บ้านเพชรละครตะบนเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์

ตอนนี้แสดงความยินดีกันไปก่อนนะครับ
เพราะว่าวันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบแปดล้าน
โอ้

ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะ
พวกเราก็มุ่งมั่นกันต่อไป

ไม่เป็นไรค่ะ มีให้ลุ้นกันอยู่นะคะ เดือนละสองหนนะคะ ครับ